เราเองมาแล้วถ้าคนไม่รู้กับตัวเองเนี่ยจะไม่มีความรู้สึกหรอกว่า
โดนกดดันขนาดไหนใช่ไหม
พอมารู้ข่าวที่ว่าถูกรางวัลใหญ่โอ้ดีใจเลยเขามีบุญวาสนาเยอะนะ

เป็นหลักฐานเพราะมันเป็นข่าวบ่อยเหลือเกิน

แบบไหนเราก็ให้ความเห็นอะไรมากก็ไม่ได้นะ เพราะว่าอย่าง เออ เราก็ทำมาหากินหาเช้ากินค่ำสม่ำเสมอ

ก็อยากจะรวยเหมือนกันนะอยากจะถูกรางวัลกับเขามั่ง
แต่ว่าเราเราต้องเอาแบบแบบบริสุทธิ์ได้ดีใจกว่าจะดีกว่า
ฝากหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าคนที่เออ อย่าอย่าไปทำเลย

ผมก็โดนโดนมาแล้วเนี่ย อืม อุทาอุทาหรณ์เป็นเป็นอุทาหรณ์ของตัวเองมาแล้ว
มันเป็นบทเรียน